เอามาดูกรณีเกิดขึ้นกับหนุ่มอายุยี่สิบปี

เสียชีวิตหลังจากที่เดินทางเข้าไปฉีดฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตของตัวเอง
เพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะคะ
เป็นเนื้องอกกดทับต่อมใต้สมอง
ล่าสุดที่ไปฉีดฮอร์โมน
ก็คือวันที่แปดธันวาคมของปีที่แล้วแต่ว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของนายเพชรเพราะว่า
งจากที่ได้รับฮอร์โมนเกิดอาการชักเกร็งอยู่บนเตียง และหลังจากนั้นนะคะตกจากเตียงศีรษะฟาดพื้น เจ้าหน้าที่ของคลินิกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อทำการรักษาแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แล้วมีการระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากเส้นเลือดในสมองแตก
ครอบครัวติดใจการเสียชีวิตว่า
เป็นอย่างที่เขาวินิจฉัยจริงหรือเปล่า
นี่เป็นกล้องจากวงจรปิดนะคะภายในคลินิก
ที่ครอบครัวพยายามที่จะเอาไปร้องกับกองปราบ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุสี่เดือนผ่านไปนะคะ
เข้าไปพบตำรวจถึงเจ็ดครั้ง
แต่เขาบอกว่าครอบครัวนะบอกว่า

กองปราบช่วยทีนะมีกล้องมีภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในคลินิกที่เกิดเหตุนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่นายทอนทันโยนอก
หรือว่าในเพชรอายุยี่สิบปี
เดินเข้าไปขึ้นเตียงคนไข้เพื่อเตรียมรับการฉีดฮอร์โมน
ซึ่งทำแบบนี้เป็นประจำทุกห้าสัปดาห์ค่ะ
ขออภัยค่ะพยาบาลเดินเข้าไปเปิดม่านห้องคนไข้
และเห็นว่านายทอนทันมีอาการชักเกร็งนอนอยู่กับพื้นแล้ว
ก่อนที่พยาบาลอีกคนนะคะ
จะเข้าไปช่วยกันอุ้มในทอนทันขึ้นมาบนเตียงคนไข้
และช่วงนั้นยังมีอาการชักเกร็งต่อเนื่อง

กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
คือเจ้าหน้าที่ในคลินิกแห่งนี้
หลายคนพยายามที่จะช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ
นายสุรศักดิ์โยนอกและนางสาวแก้วกันนิกา
เจาะจิตพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิต
นำเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่กองปราบปรามนะคะ
พร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
หลังจากเขาเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังแบบนี้

เดินทางไปฉีดฮอร์โมนที่คลินิก

ฉีดได้สามนาทีลูกชายมีอาการชักเกร็งแล้วตกจากเตียง
จากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะขอเอา
ชื่อโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขม ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยแม่ผู้เสียชีวิตนี่เปิดเผยว่าลูกชายเนี่ยต้องฉีดฮอร์โมนเพื่อรักษาอาการเนื้องอกใต้ต่อมสมอง
ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้า
เป็นไปตามแผนการรักษาของโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
โดยอนุญาตให้รับยาจากสิริราชไปฉีดที่คลินิกทั่วไปได้
ส่วนตัวก็มีความไว้ใจทางคลินิก
แต่แค่ไม่เข้าใจว่าหลังเกิดเหตุ
ทางคลินิกไม่ออกมาชี้แจงใด
และปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านไปนับจนถึงวันนี้ สี่ เดือนแล้วค่ะ
เบื้องต้นนะคะครอบครัวต้องการให้มีการตรวจสอบคลินิก
ดังกล่าวว่ามีผู้ใดประมาทเป็นเหตุให้ลูกชายของตัวเองเสียชีวิตหรือเปล่า
ส่วนเรื่องคดีความนั้นทางครอบครัวพยายามไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สนหนองค้างพลูหลายครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยนะคะของการแจ้งความก็คือหลังจากที่เกิดเหตุวันเดียวเท่านั้นนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแปดธันวา แจ้งความครั้งแรกเก้าธันวาคม
และนับจากนั้นบวกไปอีกทั้งหมดเนี่ยนับจนถึงวันนี้แจ้งความไปเจ็ดครั้งแล้วนะคะ
แต่ว่าตำรวจดำเนินการเพียงลงบันทึกประจำวัน
โดยให้เหตุผลว่าขอตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจนตอนนี้
มาเกือบสี่เดือนแล้วนะคะไม่มีความคืบหน้า

ถามเขาว่าจะแจ้งความได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าให้เขาสอบ สอบปากคำทางคลินิกทางพยาบาลทางหมอชนสูตรก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยแจ้ง ทีเดียวเลยแจ้งตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ก็จนถึงทุกวันนี้

เขาเพิ่งจะสอบปากคำวันที่ ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมานะคะ คือเรียกไปสอบ หลังจาก
หลังจากรู้ว่าติดต่อมาหาทนายก็พยายามสอบปากคำเลย
ใช่ใช่
ฝากฝั่งทนายรณรงค์ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ระบุว่าเอกสารผลชนสูตรศพของผู้เสียชีวิตระบุสาเหตุที่ไม่ชัดเจน
ในนั้นระบุว่าเสียชีวิตจากอาการเส้นเลือดในสมองแตก

สรุปแล้วเสียชีวิตเกิดจากอะไรกันแน่
เกิดจากการกระทบกระทั่งสมองในช่วงที่ตกลงไปจากเตียงสู่พื้นได้หรือเปล่านะคะ
ประกอบกับภาพกล้องวงจรปิดของคลินิกบันทึกภาพผู้เสียชีวิต
มีอาการชักเกร็งก่อนที่จะตกเตียง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหรือเปล่านะคะ

คลินิกควรออกมาชี้แจงให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต
ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นเรื่องร้องเรียนจากครอบครัวนี้นะคะ